แล้วก็มาถึงช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยนะครับ
ช่วงวินาทีที่จะตัดสินอนาคตครอบครัวของน้องหวานจากอุดรธานี
ว่าจะสามารถคว้าทุนสูงสุดไปต่อชีวิตต่อลมหายใจ

จะมีทุนกลับไปต่อเติมบ้าน
ที่เขาอยากให้น้องมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้หรือไม่

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
พร้อมไหมครับที่จะฟังเฉลย

เอาล่ะมาลุ้นเงินล้านกันดีกว่านะครับ
ผมจะเลือกเฉลย ข้อแรกจากเรื่องการ์ตูนครับ
เอ๊ใครเป็นคนตอบเรื่องการ์ตูนนะ
หนู หนู
น้องปามี่เนี่ยเป็นตัวแทนของบ้านนะครับ
ขึ้นมาตอบในเรื่องการ์ตูนสำหรับคำถาม

ในการ์ตูนเรื่องธอมแอนเจอรี่

น้องปามี่เลือกตอบตัวเลือกที่สอง

ถูกเท่านั้นมันจะ ถูกครับ
อมเป็นแมวร้ายที่เป็นศัตรูของเจอรี่

และยังชอบรังแก่สัตว์อื่นที่ตัวเล็กและอ่อนแอกว่าด้วย
แต่ความจริงแล้วเนี่ยเขามีอารมณ์ที่อ่อนไหว
ลักษณะก็คือมีดวงตาสีเหลือง
จมูกสีดำ

ที่มือเท้าและปลายหางเป็นสีขาว

หนูเก่งมากลูกช่วยเหลือครอบครัวไว้ได้
ตอนนี้ครอบครัวของน้องหวานนะครับได้รับทุนไปต่อชีวิตข้อแรก

สำหรับเรื่องต่อไปที่ผมจะเลือกเฉลย
ผมขอเฉลยจากเรื่อง

คำถามสำหรับเรื่องนี้นะครับ
หอยขมกระมังนี้หนักกี่กิโลกรัม

ซึ่งพี่ส้มตอบตัวเลือกที่๓

จะเป็นคำตอบที่ถูกหรือไม่
มาดูไปพร้อมกันเลยครับคุณผู้ชม

ก

ถูก
เอาละฮะตอนนี้ทำได้สองข้อนะครับ

ยังไม่หมดเท่านี้ ที่เราลุ้นเนี่ยภายในสองข้อเนี่ยคือยังไม่อยากให้มีผิดเลยในครึ่งทางแรกมันจะได้ไปลุ้นเงินแสนและเงินล้านนะฮะตัดสินใจอ่านข้อต่อไปเลยดีกว่า ผมจะเลือกเฉลยเรื่องต่อไป จากเรื่องบ้านของเราครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้นะครับก็คือ
ตัวเลขลายมือที่เขียนอยู่บนตู้เย็นคือเลขอะไร

น้องน้ำหวานเลือกตอบตัวเลือกที่

จริงๆแล้ว

ตัวเลือกที่๓ หกห้าสามศูนย์สองข้อที่

ก็เลยทำให้ไม่มีโอกาสได้ลุ้นเงินล้านนะฮะ
แต่ข้อสุดท้าย

กลับบ้านก็ข้อนี้และเรื่องนี้แหละครับ
เรื่องที่ผมกำลังจะเฉลยนั่นก็คือเรื่อง
บัตรประจำตัวคนพิการ
ซึ่งคุณยายสำเนียงเป็นคนตอบเรื่องนี้

เลขท้ายสามตัวบนบัตรประจำตัวคนพิการของปามี่
คือเลขอะไร

เลือกตอบตัวเลือกที่

ตัวบนบัตรประจำตัวคนพิการ
ของน้องปามมี่นั่นก็คือสองหนึ่งสี่พลาดไปสองข้อเพราะฉะนั้นวันนี้ครอบครัวของน้องน้ำหวานจากอุดรธานีนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตวันนี้หนึ่งหมื่นบาท ยายจ๋ายายว่าเงินหนึ่งหมื่น
บาทนี้มีค่าสำหรับยายขนาดไหน มีค่ามากเลยค่ะ ยายจะ
ไปต่อลมหายใจตรงไหนก่อนครับ ยายว่าจะ เป็นค่ายานะจ๊ะ เป็นค่ายาให้หลาน
ค่าเดินทางไปโรงพยาบาลจ้ะ

เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยน้องต้องได้รับการรักษาก็คือ
เดินทางไปเอายาไม่ว่าจะเป็นวัสลีนก็ดี
เป็นยาหยูกยาที่ต้องกินต้องอะไร
เพราะตอนนี้นะครอบครัวก็คือบอกว่าไม่มีเงินติดบ้านกันเลย
เพราะฉะนั้นเงินหนึ่งหมื่นบาทมีค่ามากนะครับ

จริงแล้วความฝันของเราเนี่ยที่อยากจะทำอะไรให้กับน้อง

คุณผู้ชมครับคนเรานี้ไม่ได้อยู่กับความผิดหวังตลอดไปหรอกครับ
เพราะถึงการต่อสู้ในวันนี้จะพิชิตเงินล้านไม่ได้นะครับ
แต่ บริษัทคุณาลัยจำกัด เห็นใจครอบครัวน้องน้ำหวานและยายสำเนียง
จึงตัดสินใจ ที่จะช่วยปรับปรุงบ้านหลังนี้ให้เป็นพื้นที่แห่งความสุข
และมีความปลอดภัยสำหรับเด็กในการอยู่อาศัย
ขอบคุณบริษัทคุณาลัยครับ
หนูได้บ้านแล้ว

ที่เขาสร้างฝันให้เราสร้างบ้านให้เราแล้ว

ก็อยากบอกว่าขอขอบคุณค่ะที่สร้างบ้านให้หนู
ให้น้องหนูอยู่ดีค่ะ
ไม่ต้องมาเที่ยวเจ็บ เจ็บเท้าเลือดออกไม่ กลัวน้องติดเชื้ออย่างนี้ค่ะ
ขอบคุณบริษัทคุณอาไทยครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

เงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาททุกวันเสาร์และวันอาทิตย์

เงินหนึ่งหมื่นบาทสำคัญกับหนูมากค่ะเพราะว่าหนูจะพาน้องไป

แล้วก็ขอบคุณทีมงานมากเลยค่ะ
ขอบคุณรายการที่ให้โอกาส